สุริยุปราคา ปรากฏการณ์วิทยาศาสตร์ ความเชื่อ โหราศาสตร์และดวงเมือง
ติดตามปรากฏการณ์สุริยุปราคาเหนือท้องฟ้าไทยพร้อมกันทั่วประเทศ
กับไทยรัฐทีวีทุกช่วงข่าว เจ็ดถึงเก้า มีนาคมนี้